สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตื่นเช้าขึ้นมาวันนี้พลิกพลิกดูหน้าหนังสือพิมพ์เกือบทุกฉบับ
เพื่อจะได้ดูว่า เขายังนำเสนอข่าวการถือครองที่ดินของคุณปารีณาไกรคุปต์ ไปมุมไหนยังไงบ้าง
ตามดูเพื่อจะอยากรู้ว่าฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาจะเอายังไงต่อ
เขาจะสอบสวนต่อไปยังไง เพื่อจะได้คำตอบว่าตกลงการถือครองที่ดิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่ ของคุณปารีณา ถูกต้อง หรือไม่ถูกต้อง
ถ้าถูกต้อง มีหลักฐานอะไรมายืนยันล่ะ
ว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่นั้นถือมาโดยถูกต้อง อยากดูหลักฐาน ถ้าไม่ถูกต้อง
ก็อยากจะตั้งคำถามต่อว่า แล้วจะดำเนินการยังไงต่อ
แล้วจะเดิมเนินการยังไงต่อ มันจะถึงขั้น ยึดคืน
ฉะนั้น เรื่องนี้ มันดูเหมือนหายไปเฉยๆครับ

ข่าวนี้เหมือนกับถูกทิ้งไปเฉย

ก็มีแต่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวง มหาดไทย

ก็ก็ให้สอบสวนกันไป
เป็นอย่างไรก็ว่ากันไปตามกฎหมาย

แต่ว่ากันตามกฎหมายเนี่ย

มันจะพิสูจน์ข้อเท็จจริงให้ดูว่าถูกหรือผิดนั่นแหละ

ผิดกฎหมายฉบับไหนมาตราไหน

เรื่องที่ชาวบ้านจับตาดูอยู่
อย่างเงียบไปเฉยนะครับ
กระบวนการติดตามข่าวของพี่ๆน้องๆก็ไม่ควรเงียบ

แล้วปล่อยให้เขาสอบสวนกันไปเรื่อย

โดยประสบการณ์ผมเนี่ยคือเสร็จ
แล้วก็ครอบครองต่อกันไปอย่างนั้น
โดย ไม่ได้ข้อ พิสูจน์ที่เท็จจริงว่า
ตกลงผิดหรือถูก

เรื่องนี้มันคาราคาซังมาอย่างนี้
มันสะเทือนความรู้สึกคน
คนจนคนลำบากที่ไม่มีที่ทำกินเนี่ย
ไปใช้ที่หลวงที่รัฐทำกินนิดหน่อยหน่อย
ปลูกนั่นปลูกนี่ถูกไล่จับกันอุตลุด
เป็นคดีความกันตั้งเยอะแยะ แล้ว
แล้วทำไมคนพวกนี้จึงมีอภิษฎอย่างนั้นได้
ฉะนั้นผมคิดว่า เรื่องนี้มันคาใจคน

ก็คุณปารีนานี่ไม่ใช่เหรอครับ
ที่ไปเอาชาวบ้าน มาร้องเรียนว่าคุณสมพร

แม่ของคุณธนทรถือถือครองที่ดินอยู่เท่าไหร่สี่ห้าร้อย

ประกาศยกที่คืนให้หลวงเลย
นี่คุณปรินาเป็นคนนำเข้าไปนะ
นำชาวบ้านไปไปร้องนะ
อ้าวแล้วคนที่นำชาวบ้านไปร้อง
ตัวเองถืออยู่ตั้ง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่
ก็ที่ดินก็อยู่ในอำเภอเดียวกัน
ลักษณะก็ใกล้เคียงกันนั่นแหละครับ

ทำไมถึงมีสองมาตรฐานอย่างนี้ล่ะ
ผมถึงบอกว่านี่แหละ
เรื่องนี้ อยู่ในความรู้สึกคน

อย่าปล่อยให้เรื่องเงียบไปเฉย
แล้วนี่เขาก็บอกว่ายังไงล่ะครับ
เขาบอกองค์ประกอบถูกต้อง
ถ้าครอบครองกันมา ถ้าครอบครองมาถูกต้อง

ข่าวมันจะออกมาในธรรมนองว่า

ครอบครองมา ก่อนที่จะมีการปฏิรูปที่ดิน
แต่ว่าไหนเขาบอกว่า
ถ้าเป็นเกษตรกรต้องเป็นผู้ยากจน
คุณปารีนาเป็นเกษตรกรไหมครับ

ถ้าเป็นเกษตรกรยากจนเนี่ย
สปกรเขาตัดให้ที่ทำกิน

หยวนกันหน่อยถ้ามีทำแปลงใหญ่
ให้ถึงได้ร้อยไร่เขาให้แค่นั้น

ตั้ง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่ล่ะครับ

จะจะเรื่องเงียบกันไปเฉยไม่หือไม่อือ
แล้วปล่อยให้ข่าวอื่นมาตูมตามตูมตามแทน
แล้วสุดท้ายไม่มีใครรู้ว่า

ถ้าอย่างนั้นก็เอาให้เหมาะเถอะครับ
แต่อย่าลืมว่า คนที่เขาไม่ยอมเรื่องนี้เยอะ
คนที่ไม่มีโอกาสมานั่งพูดแบบผมเนี่ย

แต่เขาไม่มีโอกาสเขาไม่มีช่องทาง
ฉะนั้นผมพูดแทนเขา ว่าเรื่องอย่างนี้เนี่ย
ปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้
แล้วแม่ เห็นเขาส่งภาพทางโซเชียลมา
จริงก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องคดีความหรอกครับ

นี่เห็นโลกในโซเชียลที่เขาแชร์กันแล้ว
เขาก็บอกว่าเขาอุ่นใจแทนคุณปารีนา

นี่ภาพที่เกิดจาก การไปประชุมคอรมอสัญจร
คุณปรินาก็เป็นที่รู้จักนายก
เพราะท่านก็ออกมาปกป้องรัฐบาลปกป้องนายก

นายกนั่นท่านก็ ก็ปล่อยเลยตามเลยอะครับ

อย่างนี้คุณปารีนาอยู่เป็น

แล้วภาพนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ว่า
เอ๊ะ แล้วแล้วคุณปรินา จะถูก ถูกเรียกคืนไหม

เรื่องนี้เนี่ย ไม่เกี่ยวกับนายกอะครับ

เพียงแต่บอกว่าคนในสังคม
เขาเห็นความเมตตาที่นายกมีต่อคุณปารีนา
ในช่วงภาวะที่กำลังเกิดเรื่องเกิดราวกันอยู่เนี่ย

ผมถึงบอกว่าเรื่องนี้ต้องตามกันต่อ
แล้วปิดท้ายอ้าวโผล่ขึ้นมาอีกเรื่องหนึ่ง
กลายเป็นว่าวันนี้ข่าวนี้มาแทนข่าวคุณปรินาครับ
สสสอบตกพลังประชารัฐได้รับสปก.
ชาวกระบี่วิจารณ์กันขรมเหมือนยุคเทพเทือก
สสสอบตกรายนี้ เขาอยู่ที่กระบี่
แล้วก็ได้รับไปอย่างที่ว่าเนี่ยสิบหกไร่
เขาเคยเป็นสจ แล้วลงสมัคร
สสไม่ได้ชื่อสมัชชาเอ่งชวน
เป็นผู้สมัครเขตสองกระบี่
คุณสุเทพเทือกสุบันไหม เนี่ย
ที่นั่งอยู่ข้างหน้าแล้วก็โชว์ใบเอกสารอยู่เนี่ย
เพราะบอกว่าเป็นเกษตรกรจริงหรือเปล่า
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยดูเหมือนทำงานการเมืองตลอดในตำแหน่งสจ.
มีคุณสมบัติที่จะเป็นเกษตรกรไหม แล้วการแจกไปอย่างนี้ถูก
ต้องชอบทำไหมนี่เพิ่งแจกกันเมื่อวันที่สิบสองตุลา ที่ลง
เรียนเบนจาตำบลเขาพนม อำเภอเขาพนม อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง ดูดีๆเถอะครับ ยังมีอีกเยอะ ที่คนที่
ไม่มีสิทธิ์ ไม่ใช่เกษตรกร ไม่ควรจะได้รับแจกที่สปก.
แต่ว่าไปได้รับสิทธิ์ได้รับที่ดินสอปกรไปทำมาหากินด้วย
เรื่องนี้ก็ขอขีดเส้นใต้ปิดท้ายวันศุกร์ซะวันนี้ว่า ถ้า
เรื่องแบบนี้ แก้ปัญหากันไม่ได้ข้อมูลยังมั่วกันอยู่สปก.
ก็มีข้อมูลอีกทางหนึ่งกรมอุทยานก็มีข้อมูลอีกแบบ
หนึ่งกรมป่าไม้ก็มีข้อมูลอีกแบบหนึ่งมั่วกันอยู่อย่าง
นี้หาความชัดเจนไม่ได้ ประเทศนี้ไม่มีความยุติธรรม